ท่านผู้ชมครับวันนี้ด่านตรวจสามร้อยยอดประจวบคิริขัน
เจ้าหน้าที่ประจำด่านไม่ได้ตั้งด่านตรวจนะฮะ
บอกว่าให้ยุติไว้ก่อนด่านเนี่ยรอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
กรณีที่มีคนเขาร้องขอความเป็นธรรม นะ ค่ะ
เป็นคนขับรถบรรทุกส่งยางพารา
เขาก็ขับจะส่งจากใต้ไปตะวันออก

เขาบอกในรถเขามีกล้องติดอยู่ในตัวรถบรรทุกด้านในห้องโดยสารเนี่ย
มีตำรวจเรียกตรวจเขาลงไปข้างล่างบอกตำรวจว่าถ้าจะขึ้นมาตรวจเนี่ยผมต้องขึ้นไปด้วยนะ
ผมมีกล้องนะระหว่างนั้นมีตำรวจบอกไฟท้ายไม่ติดเขาก็ไปดูแล้วมีนายหนึ่งขึ้นมา
เขาบอกว่ามาดูภาพเห็นตอนหลังเนี่ยขึ้นมาคนแรกเนี่ยดูไปคลำมาอย่างนี้แล้วก็ลงไป
สักพักตำรวจอีกนายหนึ่งบอกขอขึ้นตรวจอีกทีหนึ่ง
คนนี้คนที่สองขึ้นมาบอกอ้าวนี่ยาบ้านี่หนึ่งเม็ด
เขาก็มาชะโงกดูบอกมายังไง
เอาเป็นว่าเขาถูกดำเนินคดี ข้อหามียาเสพติดไว้ในความครอบครองนะฮะ
แล้วก็ประกันตัวมาสู้คดีอยู่ก็เลยเอาคลิปภายในห้องโดยสารของรถบรรทุกที่เขาขับมาเนี่ย
มาร้องขอความเป็นธรรมตรวจปัสสาวะวันนั้นนะฮะสิบสามพฤศจิกายน
ปัสสาวะเขาก็ปกติ ไม่มีสารเสพติดนะฮะ
เรายังเกาะติดเรื่องนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า คนขับรถบรรทุกคนนี้กับลูกสาว
เขาบอกว่าต้องขอความเป็นธรรมล่ะเพราะว่าไม่รู้จะหาหนทางไหนจริง
ตอนนี้เดือดร้อนไปหมดบริษัทต้นสังกัดก็บอกว่าพักงานไปก่อน
กว่าคดีจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนี้ก็เดือดร้อนสินะฮะ
ที่เขาอ้างว่าตำรวจยัดยาเสพติดพ่อเขานะเธออยู่ที่ชุมพรนะฮะได้คุยด้วยนะครับ
เธอบอกว่าที่เอาคลิปในห้องโดยสารรถบรรทุกที่พ่อขับไปมาโพสต์เนี่ย
เพราะคิดว่าเป็นหนทางเดียวที่จะหาความเป็นธรรมให้กับพ่อได้
พ่อของเธอยืนยันว่าบริสุทธิ์ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ตอนที่ตำรวจจับไปเนี่ยพยายามจะให้เคลียร์คดีหลังถูกจับ
แต่พ่อไม่เคลียร์นะแล้วก็ท้าให้ตรวจปัสสาวะ
สุดท้ายแล้วก็ไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
แต่พ่อถูกยึดโทรศัพท์ไปแล้วจับตัวไปดำเนินคดี
ก่อนจะได้ประกันตัวออกมาสู้คดี
ได้คลิปมา หนูก็พยายามที่จะดูให้ละเอียด ดูหลายรอบมากเลยค่ะ
แล้วตอนนั้นก็คือพยายามตั้งสติก่อน
แล้วก็แบบพยายามหาข้อมูลอะไรอย่างนี้
เพื่อที่แบบก่อนที่เราจะโพสต์หรือว่าอะไรลงไป
เราก็ต้องให้มันรอบครอบให้มันดีก่อน
ก็สอบถามข้อมูลอะไรมาบ้างว่าเออด่านนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้
เหมือนพอหลังจากคลิปอะค่ะเขาก็ให้พ่อขับรถตัวเองข้างหน้า
เหมือนไปตรงที่โต๊ะเคลียร์อะไรสักอย่างเนี่ย
แต่พ่อไม่ยอมพ่อบอกว่าไปโรงพักไปสอบพ่อ
เออไปก็พ่อบอกว่าเจอเม็ดนึงใช่ไหม
งั้นถ้าสงสัยว่าผมเสพก็พาผมไปตรวจเลย

ติดในร่างกาย
แล้วตอนนั้นก็คือพ่อก็ไม่ได้ติดต่อทางบ้านได้เพราะเขาก็ริบโทรศัพท์อะไรไปหมด พอทีนี้พอได้โทรศัพท์ติดต่อมาก็ติดต่อมาทางแม่เลย

จากนี้ไปเนี่ยเธอไม่กลัวอะไรอีกแล้ว

หลังจากโพสต์คลิปนี้ก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าครอบครัวไม่มีอะไรจะเสียแล้ว

เพราะพ่อไม่มีงานทำทุกคนในครอบครัว

ไม่น่าจะต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้เลย

หลังจากที่เธอโพสต์คลิปไป

ยศพันธ์ตำรวจโทตำแหน่งสารวัตร

สพสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคิริขัน

ส่งข้อความไปแล้วก็พูดทำนองที่ว่า

ไปศึกษาพรบคอมพิวเตอร์ดูนะ

ถามว่ากลัวไหมเธอบอกว่าก็กลัวแหละ

หาผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจคนนี้ด้วย
นะคะ เดี๋ยวลองไปฟังดูค่ะ ครับ

คำว่ายัดยาเนี่ยน้องตามกฎหมายเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นการหมิ่นหมิ่นประมาท
แล้วก็คราวเนี้ยปุ๊บคนที่คอมเมนต์น่ะน้องคุมไม่ได้อยู่แล้วว่าการคอมเมนต์ที่สุภาพโดย วิญญูชนทั่วไปมันคุมไม่ได้อ่าฮะ
อ่า พี่ก็อยากจะลบบอกว่าเออน้องช่วยลบหน่อยได้ไหมมัน เสียหายไปเยอะแล้ว แต่คือว่าถ้าน้องลบพี่ก็ไม่เอาเรื่อง อ่า
อือฮึ เพราะว่าหมิ่นประมาทเนี่ยมันยอมความได้ พี่แบบคือพี่ขอร้องเพราะว่าพี่อะสงสารตำรวจดีๆ อือฮึ อืม
ตำรวจไม่ดีน้องอะนะมาแจ้งความร้องเรียน แจ้งหนึ่งห้าเจ็ดแจ้งอะไรได้หมดเลยอะ แต่ในคลิปอะที่น้องเขาลงอะมันก็ชัดเจนนะฮะว่าอ่า
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อะไม่ซื่อตรงใช่ ไหมพี่ แล้วน้องเห็นหรือเปล่าว่าเขายัดยา
อ่า ผมไม่ อืมผมไม่เห็นหรอกแต่ว่าการ กระทำมันแค่สงสัยใช่ไหมล่ะ เห็นไหม
การกระทำอะมันมันส่อเสียดว่าการยัดยามันอาจจะมีส่วน
อ่า ใช่ไหม พี่พี่เห็นคลิปยัง พี่เห็นแล้วพี่ดูหมดแล้ว
อ่า แล้วการกระทำอย่างนั้นมันมันเข้าข่ายไหมพี่ พี่ก็ถามแล้วว่ามันเห็นหรือไม่เห็นมันเป็นเพราะอะไร
อืม ไม่ แต่เขาบอกเลยว่าคนแรกอะค้นไม่เจอพอลงมาคุยกับพ่อเนี่ย
สรุปที่ประชุมเขาว่ากันยังไงอะครับ ที่พี่ไปประชุมอะ
ก็เนี่ยครับตามนี้แหละตามที่พี่บอกนี่แหละว่าตำรวจไม่ได้ยัด
ทำไมล่ะ ไม่ได้ยัดยังไงก็ไม่ได้ยัดแต่เป็นของแต่เป็นของพ่อน้องอืม
หรือเปล่าหรือเป็นของคนเก่าหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้กำลัง
ไปไปไปที่บริษัทคุณพ่อ ว่ามีว่ารถคันนี้ อืม
ใครเคยใช้บ้างมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดหรือไม่อย่างไร อืม
เพราะพี่ก็ต้องหาข้อที่จริงอยู่แล้วพี่ต้องพี่ต้องยืนยันว่า
ลูกน้องพี่ยังไม่ได้ยัด เออ แต่คราวเนี้ย การที่น้องลงคลิปอะ ครับผม
มันเป็นการหมินประมาทอยู่แล้วคนมาด่าอย่างเงี้ย

คุณภูริพัฒน์บุญนินก็ไปคุยกับผู้ชายคนนึงนะคะ
คือผู้ชายคนนี้เขาให้ข้อมูลกับคุณภูริพัฒน์ว่าเขาเคยเจอตำรวจที่ด่านตรวจสามร้อยยอด
ทำแบบนี้เหมือนกับที่เป็นข่าวแบบนี้เมื่อสองปีก่อนค่ะ
เขาเรียกผมลงรถไปแล้วก็เรียกผมไปตรวจชี
ตรวจฉี่เสร็จมันไม่มีสารอะไรหรอกเพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นมา
พออีกสักพักเขาก็เรียกผมบอกน้องน้องมาที่รถหน่อย
ก็ ที่หน้าเก๊รถผมแหละ ว่ามีอยู่ประมาณแปดเม็ด แปดเม็ด
แต่ว่ามันไม่มีไงผมไม่เคยเล่นไง
ค้นตัวแต่ค้นตัวค้นตัวเสร็จปุ๊บก็หล่นข้างตัวผมแหละ
มันเป็นลักษณะยังไงตอนนั้น ก็เป็นห่อยาไอ้ห่อยาพาราที่ว่าแคปซูล
ที่ว่าหอดน้อย หล่นข้างตัวเลยเพราะวันนั้นผมใส่เกงเดฟ
พยายามที่จะล้วงล้วงเข้าไป ล้วงแบบล้วงเข้าเกงเราให้ได้อะ
ล้วงไม่ได้ ล้วงไม่ได้แล้วทีนี้มันเหมือนเขาแบบเนี้ย
เหน็บเงี้ยแล้วล้วงเข้าไปเพื่อจะ เหมือนให้มันลงเข้าไปในกระ
ก็ถามว่าพี่ทำอะไร และไอ้ที่ตีผมคืออะไร หยาบๆเลย
แล้วเขาก็ ก้มไม่มีอะไรเนอะเขาก็หยิบอันนั้นไปแล้วเขาก็เดินหนีไปเลย
ก็ถ้าว่าตอนนั้นเจอถ้าเจอผมก็โดนเรียกอะ
ก็โดนค่า ตรวจฉี่ไปประมาณห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท ผมเรียกเงินสามสิบ
สองสามหมื่นนั่นก็ถ้าว่าเจอยาหน้ารถ แต่ถามว่า ผมไม่มีอะ อืม
ผมไม่กลัวเขาไม่ให้เราดูนะว่าเจอ เออฮะ ไม่ดูเจอ
แต่เขาเรียกเงินแล้ว ใช่เรียกเงินแล้ว ประมาณสามหมื่นสามหมื่นห้า เท่าไหร่
สามหมื่นห้า ตกใจไหมตอนนั้นแบบ ก็เฉยๆนะเพราะว่าเราไม่มีเนาะ อืม
ก็เถียงกับเขาแหละ เถียงจนที่ว่า เขาต้องยอมเราอะ ด้านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้ผู้กำกับตำรวจ
อดอย่างใกล้ชิดค่ะครับส่วนคดีนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ทำงานแบบตรงไปตรงมาตอนนี้นะคะเขากำลังจะขยายผลรถบรรทุกคันนี้ค่ะ
ว่าก่อนหน้าคนขับคนนี้ใครขับครับมีใครขับบ้างมีประวัติยาเสพติดอะไรไหม
คือย้อนกลับไปหมดเลยแต่เขายืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งคู่นะคะ
แต่ว่าณตอนนี้ก็ต้องสอบปากคำก่อนแล้วก็มีการสอบปากคำตำรวจที่อยู่ในคลิปอะค่ะ
เพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะ แต่ถ้าฟังจากสิ่งที่มีคนบอกเล่าเรื่องราวกับทีมข่าวของเราด้วยเนี่ย
นั่นก็หมายความว่ายังมีตำรวจที่ไม่ดีคือตำรวจดีเนี่ยมีเยอะ
แต่ตำรวจที่ไม่ดีแล้วพยายามจะไปยัดสิ่งของไปเรียกเงินพวกนี้มันยังมีอยู่
เพราะฉะนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้ที่ชาวบ้านเวลาเขาเจอด่านเนี่ยเขาก็จะกลัวไว้ก่อน
เขาก็จะกลัวว่าเฮ้ยเราจะโดนอะไรหรือเปล่า ค่ะสำคัญมากก็คือมีกล้องแบบนี้มันดีนะ
มันก็จะมีหลักฐานอะไรค่อนข้างเยอะนะ ค่ะเดี๋ยว ก็เดี๋ยวดูกันต่อ